สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

เคนะครับ เอาละครับ ก็ ในเรื่องแรกของวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนนะครับแล้วก็ทุกๆฝ่ายเนี่ยจับตามองอยู่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับเด็กๆนะครับสิบสองคนรวมถึงโค้ชอีกหนึ่งคน รวมเป็นสิบสามคนนะครับที่หายเข้าไปภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางเปล่าไม่มีอะไร อะ ว่ามา ครับ อือฮึนอนนะครับอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามีภาพมาให้ดูด้วยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าไปหากันอยู่นะฮะก็ณวันนี้เนี่ยก็ยังไม่
น้องๆเลย นะครับคือผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วทีเดียวนะครับล่าสุดนะฮะเมื่อเช้าของวันนี้เองนะครับเอ่อก็เรียกว่าเป็นหน่วยซิลนะฮะเป็นสิบแปดมนุษย์กบนะฮะจากกรมรบพิเศษที่หนึ่งฐานทัพเรือสัตหีบนะครับพร้อมด้วยหน่วยสนับสนุนสำรวจถ้ำนะครับเพื่อหาช่องทางระบายน้ำแล้วก็นำโคลนออกนะฮะในการเข้าช่วยเหลือซึ่งขณะ
สามารถเจาะทะลุอุโมงค์ถ้ำของอีกฝั่งได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่พบผู้สูญหายนะครับโดยระดับน้ำในถ้ำเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มสูงขึ้นด้วย นะครับ เนี่ยนะฮะถ้ำดังกล่าวเนี่ยนะครับตามปกติแล้วในทุกๆปีเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าจะมีการเขียนป้ายประกาศปิดชัดเจนในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเนื่องจากน้ำเนี่ยจะเรไอ้ยะิ่มมานะครับ แต่นี้แต่ในปีนี้เองนะฮะน้ำเนี่ยมาเร็วกว่าทุกปีนะครับเอ่อมาเร็วกว่าสองสัปดาห์นะฮะซึ่งเด็กที่สูญหายไปเนี่ยก็ ค่ะ

อาหารได้มากถึง เจ็ด วันนะแต่ว่าขาดน้ำเนี่ยไม่ได้นะครับจะอยู่ลำบากนิดนึงนะครับส่วนอากาศภายในถ้ำสำหรับ สิบสาม คนจะเพียงพอหรือไม่เพียงพอนั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งพื้นที่นะครับหากอยู่ในพื้นที่ที่กว้างและใหญ่ก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับและต้องมีไฟฉายนะครับเพื่อความอยู่รอดในถ้ำโดยเฉพาะหาน้ำเนี่ยในถ้ำเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมาดื่มครับ ส่วน

จักรยานยนต์ด้วยเหรอหรือในนี้น่า จะเขียนผิดนะในข่าวเป็นจักรยานนะนะฮะในข่าวนี้ขอโทษนะเขียนมาผิดแต่เมื่อไปถึงปากถ้ำแล้วก็ไปพบจักรยานอีกสิบเอ็ดคันนะครับแล้วก็เลยเรียกเพื่อนเนี่ยเข้าไปดูนะครับก็เชื่อว่า เด็กๆเนี่ยนะฮะจะน่าจะเดินเข้าไป หลงเข้าไปในถ้ำนะฮะ ไม่ จักรยาน เออจักรยานจักรยานข้างใน คือคืออาจจะไม่ได้หลงแต่เข้าไปลึกแล้วปากช่วงช่วง ช่วงที่เขาเดินผ่านไปแล้วน้ำมันท่วมเพราะความสูงความลึกของของถ้ำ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

กับทางพวกหน่วยที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยได้เข้าไปช่วย
เหลืออย่างปลอดภัยด้วย อืม มีหลายหน่วยมากนะมีหน่วยซิลด้วย หน่วยซิลเพิ่งไป
ซึ่ง ตอน ห้าโมงสี่สิบห้านะฮะ ทางหน่วยซิลได้มีการยุติการค้นหานะ ไปถึงก็ทำงานเลย ค่ะ
ที่โถงกลางชั่วคราวนะครับแล้วก็หลังจากน้ำเนี่ย
เริ่มท่วมนะครับปิดปากถ้ำก็มีความเสี่ยงเขาว่า
งั้นนะฮะต้องปรับแผนทางเข้าใหม่
เลยนะฮะคือจริงแล้วถ้ำเนี่ยพอเข้าไป
ปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะเป็นสามแยกเข้าไป
เป็นสามแยกแยกซ้ายขวาถ้าเกิดว่าเขาไป
ปุ๊บเนี่ยนะฮะ รู้สึกจะแยกซ้ายจะเจอน้ำ
เป็นน้ำเลยนะถ้าไปทางนั้นเนี่ยแต่ถ้าขวาเนี่ย
ก็จะเป็นน้ำแล้วก็หลุดน้ำไปเนี่ยก็จะเป็น
เหมือนกับเป็นเป็นโถงแล้วก็เป็นชั้นขึ้นไป เพดานก็จะ

ตอนนี้เขาเจาะเข้าไปได้แล้ว คือที่ออกมาไม่ได้
เพราะว่าท่อน้ำมันปิดปิดมิดเลยทางออกใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเราจะได้
เจอน้องทั้งหมดนะคะทั้งสิบสามคนนั่นค่ะ นะฮะ

ส่วนคุณแม่ของน้องหรือผู้ปกครองเนี่ยนะครับก็เรียกว่ารอคอยความหวังกันอยู่
นะฮะบางท่านก็ไปจุดทูบนะครับ
พื่อไหว้เจ้าป่าเจ้าเขานะครับว่าขอให้ปล่อยลูกออกมานะครับ
แล้วก็ อ่า เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอย่าจุดเลย มันเข้าไป
ข้างในแล้วมันทำให้ออกซิเจนน้อยลงไงพี่ ครับแต่ว่าเขาไปจุดไปจุด
ข้างนอกนะ ไม่ใช่แล้วตอนนี้เขาก็เปลี่ยนที่แล้วก็
คนเป็นพ่อเป็นแม่นะมีทางอะไรที่พึ่งได้ก็เอาหมด
ต้องทำหมดนะครับเพราะก็เข้าใจเขานะในหัวอก
ความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเกิดที่
เชียงใหม่ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นหนุ่มเชียงใหม่ทำระเบิดพลาดนะคะทำ
เบิดทำเองเนี่ยทำระเบิดถังแก๊สแต่เกิดความผิดพลาดจนโดนระเบิด
แล้วก็ร่างแหลกตายสลดเลยนะคะสลดคาบ้านเลยเจ้าที่
ตำรวจก็เร่งหาจุดประสงค์ในการทำระเบิดของชายคนนี้ค่ะ
เหตุเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอสารพีนะคะ

จังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุระเบิดมีผู้เสียชีวิต
หนึ่งรายในบ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ที่หมู่สามตำบลหนอง
พึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะก็รายงาน

เกิดเหตุเมื่อถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นบ้าน
ชั้นเนี่ยชั้นเดียวบริเวณด้านหลังมีเพลิงหลังคา
ออกมาพังเสียหายเลยไฟฟ้าสายไฟในซอย
หล่นระยงระยางเลยแล้วก็พบ ซากถังแก๊สขนาด
ห้า กิโลก็ใหญ่อยู่นะฮะแรงระเบิดฉีกเป็นชิ้น
เล็กชิ้นน้อยนะฮะถังแก๊สเนี่ยกระจัดกระจาย

หนึ่งรายถูกแรงระเบิดทำให้ร่างกายท่อนล่างเนี่ยแหลกแล้วก็เศษ
เนื้อกระจัดกระจายเป็นภาพที่น่าสยดสยองผู้ที่เสียชีวิต
บชื่อต่อมาคือนายวรพงศ์รัตนกุลอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของบ้านและเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ
นี้นะคะสอบถามญาติผู้มีศักดิ์เป็นน้าก็
อยู่บ้านตรงข้ามให้ความว่าช่วงเวลาที่ที่เกิดเหตุเนี่ยก็ประมาณ

เสียงระเบิดชาวบ้านระแวกนั้นก็กำลังชมการถ่ายทอด
ฟุตบอลโลกอยู่พอดีก็พากันออกมาดูพบว่าหลานอยู่ที่เหตุที่ที่
ระเบิดนั้นพร้อมกับผู้ตายเป็นคนไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
เลยมีภรรยาหลายคนก็เลิกไปทำงานไม่
เป็นชิ้นเป็นอันและมักจะมีปากเสียงกับญาติ
น้องด้วยกันและมักจะเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านตลอดนะคะ
ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะพยายามประกอบระเบิด
เองโดยทำระเบิดถังแก๊สแต่ว่าเกิดการผิดพลาดก็ทำให้ระเบิด
ขึ้น โดยพบว่าแรงระเบิดนั้นพุ่งสูงทำให้หลังคาบ้าน
พังส่วนร่างของผู้ตายบริเวณช่วงเอวนั้นน่าจะถูกระเบิดที่
เขาทำเองเนี่ยนะคะสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันหลุดลอดออกจากขอบ
ยางคือทำระเบิดไว้มียางตามก็ ก็เราก็เคยเห็นนะว่า
จะกู้ระเบิดเอายางรถยนต์ไปครอบไว้ใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่ามัน
พุ่งออกมานอกนอกยางแสดงว่ามันรุนแรงมากนะฮะทำให้
ร่างกายของเขาเนี่ยท่อนล่างแหลกเลยต้องรอให้เจ้าหน้าที่ชนสูตรก่อนนะ
ถึงจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ส่วนจุดประสงค์ของการ

ส่งข้อความเขาบอกว่าทางเดินข้างในถ้ำเนี่ย
อยู่นะฮะแล้วก็จะมีเป็นแอ่ง แล้วก็มีเป็นแอ่งน้ำแอ่งอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะ

ใช่คือเมื่อเร็วนี้เองเนี่ยผมได้มีการไปที่ถ้ำถ้ำหนึ่งกับคุณมดดำนะฮะ

หนองคายหรือสักอย่างเนี่ยแหละฮะ

พอเข้าไปเสร็จปุ๊บถ้ำเนี่ยจะบีบลงเล็ก
จนกระทั่งเหลือแค่ตัวเราเนี่ยต้องคอยคานเข้าไป
แล้วก็จะเป็นแอ่งน้ำเป็นอะไรอยู่ในนั้นนะฮะ
เสร็จก็ยังคิดอยู่ในใจเลยว่าเอ๊ะ
ถ้าเกิดว่ามีเป็นน้ำขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้

แล้วก็ตอนนั้นเคยไปถ่ายละครถ้ำทานรอดพี่เหมียว

เลยไงถูกไหมฮะทีนี้คนที่เข้า

มีชั้นชั้นของดินเนี่ยให้เราไปยืนอยู่เป็นเหมือนเกาะ เพราะว่าบางอันก็ต้อง แต่บางอันก็ต้องคู้นะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่ก่อสร้างเป็นที่ของธรรมชาติ

โอ้ถ้ำกว้างเดินเข้าไป

คือถ้ำเนี่ยบางทีก็จะเป็นทางที่ต้องมุดเข้าไป

งพอเจอโถงเสร็จแล้วก็จะยืนได้ก็อาจจะเป็นเกาะที่สูง

ตุ๊กเข้าไปอีกน้ำเนี่ยมันจะขึ้นมาเรื่อยนี่นี่ตามนี่อย่างเงี้ยนะฮะ
จุดที่ที่เขาวงไว้คือจุดอะไรคะ?
จุดที่น้องน่าจะไปในทางนี้
นี่คือเป็นทางน้ำไหลจากมีทางเข้าทางเดียว
ไม่รู้ว่าทางออกมีอีกไหมไม่เคยมีใครสำรวจเจอไม่รู้เลย

ที่เขาจะทำให้เห็นชัดมากเลย

ที่เป็นเหมือนกับเป็นทางแยกอะไรอย่างนี้

แต่แต่นะฮะทางโค้ชท่านนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะฮะ
เมื่อปี๕๙เขาได้มีการเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ทีหนึ่งแล้ว
แล้วก็ได้มีการถ่ายรูปออกมาด้วย
ในภาพก็จะเห็นเด็กที่เป็นทีมฟุตบอลเนี่ยนะครับหรือยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ

ก็เลยเชื่อว่าทางโค้ชคนนี้
น่าจะรู้สึกว่าเออฉันชินกับสถานที่นี้
แล้วก็เลยเข้าไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ธรรมชาติมันไม่ได้ใส่ตารางมา
ให้เรารู้ว่าวันไหนจะมีน้ำมากไม่มาก
อย่างที่เขาได้มีการบอกมามันก็ตรงกันนะฮะ
เขาบอกว่าในปีนี้เนี่ยปรากฏว่าน้ำเนี่ยธรรมดาแล้ว

แต่นี่มาเร็วกว่าทุกปีคือมาเร็วกว่าสองสัปดาห์

หนึ่งคันแล้วตอนนั้นก็เด็ก

ทำไมถอนหายใจทันคะคุณพี่คะ

แล้วก็มือถือแต่ยังไม่พบเด็ก นะฮะ หล่นอยู่หรืออะไรครับ

น้องปลอดภัยทุกคนนะครับ คือผมเองก็มีลูกอะเนอะ แต่ยังออกไม่ได้เพราะหน้าถ้ำปิด
ใช่น้ำ ก็เดี๋ยวก็ทลาย
ตอนนี้ทหารบกขุดฝ่ายชะลอน้ำให้น้ำออกมาแล้วไม่ย้อนกลับเข้าไป
ฐานเรือซิลเข้าไปหาเด็กชาวบ้านแล้วก็หน่วยกู้ภัยทั้งหลายทุกคน
ตอนนี้นะรถพยาบาลออกซิเจนอะไรรอ รอพร้อมกันหมด แล้วก็รู้สึกว่าหน่วยที่ลงไปไปไปไปดูเนี่ย
เขาพกอาหารเขาซิลลงไปเลยคือถ้าเจอปุ๊บจะได้เอาอาหารให้เด็กได้เลย
แต่ถ้า สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้คงน่าจะต้องน้ำเกลือแล้วแหละฉันว่า
นะฮะ เยี่ยมเลยเดี๋ยวออกมาขอให้ออกมาได้ทุกคนค่ะ
ครับผม มีผู้หญิงคนหนึ่งหิ้วของนะเป็นถุงอีลุงตุงนังมากเลยข้างในนั้นก็มีกางเกงในด้วย
เข้าไปในกลางงานสัมมนาแห่งหนึ่งนะแล้วตะโกนลั่นมากตะโกนลั่นเลยนะว่า
ไม่อายเหรอเป็นเมียน้อยเขานะไม่อายเหรอของที่อยู่ในถุงเป็นอย่างนี้ทั้งหมด
ซึ่งเราไม่มีให้ดูแต่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง มีไหม?
ไปดูไปดูคลิปก่อนงั้นไปดูคลิปก่อน
ไม่อายเหรอคะเป็นเมียน้อยเขาอะค่ะ ทะเบียนสมรส

ว่าไงคะเสื้อผ้านี่จะยังไง
เอาไว้ที่จะพังแต่เมื่อไหร่คะ เอ้านี่สร้าง

บ้านผัวคนอื่นเขาเนี่ยกางเกงในเนี่ย เออ

ก็ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นเมียหลวง

เสร็จแล้วเนี่ยเสื้อผ้านี้ดันเสร็จอยู่ในบ้านของผู้หญิงคนนี้
โดยที่สามีของเขาเนี่ยนะ
ได้เอาผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนในบ้านนี้
และอีนางผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ
ก็เอาเสื้อผ้าเนี่ยดันเสียทิ้งเอาไว้

จนกระทั่งผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาจริงนะ

ก็เลยรู้ด้วยว่าผู้หญิงคนที่เป็นอีนางเมียน้อยเนี่ยนะ

ของทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะหิ้วมาเนี่ยเข้ามาไม่ได้เอามาประจาน
คืนเคยเลยเอามาประจานแล้วก็บอกว่าคลิปแรกที่เราเห็นไปเมื่อกี้เนี่ยก็บอก
เดินเข้าไปในงานเลยนะแล้วก็บอกว่า ไม่อายเหรอเป็นเมียน้อยขนาดไม่อายเหรอ ครูครู เสียงเขา เขาไม่ได้ขนาดนี้ เสียงเขาน้อยกว่าพี่มากเลยในคลิปเมื่อกี้ เป็นเมียน้อย ก็บอกครูเนี่ยนะมีทั้งทะเบียนสมรส แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง
มีทั้งลูก นะกรูเนี่ยมีหมดทุกอย่างนี่เป็นต้น อีกคลิปหนึ่งนะ ก็เดินตามออกมาใช่ไหมผู้หญิงเขาก็หนีออกมาไง เพราะนางก็ทองอายเมื่อกี้ก็ก้มหน้านะก็ก็เดินออกมานางก็เดินตามออกมา แล้วเสื้อนี่จะเอาไงนางก็หยิบออกมามันก็ที่ เออ อืมมีไหม อ๋อ
เอาจะเอาไงฮะเสื้อนี้ยังไงอีกฝ่ายหนึ่ง
เหรออันนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหม คนละอันนะ ไม่เกี่ยวคนละอันนะ

มันมีอย่างนี้เยอะแยะแกกับเธอทำไม่ใช่เหรอ?
อ้าว จบข่าว ทำไมแว้งล่ะ
เสื้อผ้าตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
นางนางเมียคนนั้นก็จะ เอาเสื้อผ้าเนี่ยนะตั้งแต่เมื่อไหร่ของเนี่ยนะ
ไปทิ้งไว้ที่บ้านผัวคนอื่นเขาเนี่ยกางเกงในเนี่ยก็มีด้วยนะ
เห็นไหมเห็นไหมไปนอนกกกับผัวคนอื่นเขาอะผัวชาวบ้านเนี่ยไม่อายละ
จบก็คือเรื่องแค่นี้ เรื่องแค่นี้แหละ

ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันเล่นอะไรกันอะชีวิตเนี่ย
บ้าถ้า ทิ้งไว้แสดงว่าตั้งใจฉัน ขอถามคำ
ของติดอยู่กับตัว อันเนี้ยตั้งใจไงแต่ถ้าจำไม่ผิดในวงการบันเทิงเคยมีกรณี แบบนี้นะ
ตั้งใจ ไม่ที่ว่าส่งไม่ส่งเกงในคืนไปอะ

เดี๋ยวฉันถามคำนึงได้ไหมในขณะที่ใน
ในฐานะที่เธอเป็นผู้ชายแล้วก็มีประสบการณ์อย่างนี้โดยตรง

กล้าเอาผู้หญิงคนอื่นเข้าไปนอนในบ้านในขณะที่
ใครจะไปกล้า แล้วนี่ทำไมถึง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา น่ากลัว
โจรมาแนวใหม่ขโมยก๊อกน้ำ

พี่ก๊อกน้ำแพงนะ ใช่ไหม?

เคยใช้แต่ฟิลิปสตาร์กแพงมาก
ช่วง

ถ่ายแม่กันเองไปแล้ว
อะจับโจรอะไรกันนะอ้าวเขาเป็นก๊อฟค่ะพี่ค่ะ
เขาบอกว่าโจรแสบเนี่ยเขามาแนวใหม่แล้ว
ลักก๊อกน้ำนะไม่ใช่ว่าจะเป็นบ้านเศรษฐี
ฟิลิปสตาร์กอะไรของพี่นะคะของโรงเรียน

เพราะเขาใช้คนหมู่มากคุณค่ะ

ชึงเดินลาดตระเวนหน้าอาคารพาณิชย์บริเวณโรงแรม
ธรรมรินทนาถนนห้วยยอดที่จังหวัดตรังนู่นนะฮะ

รักษาโรคผิวหนังแห่งหนึ่งแล้วก็ก้มตัวนั่งหน้าคลินิกนะ
ทำล้านลาชิวพอนั่งลงแป๊บแล้วก็ลุกขึ้นเดินไป
ปรากฏว่ามือซ้ายนั้นมีก๊อกน้ำฮิ้วไปด้วย
แล้วคนร้ายก็เดินหายไปค่ะ
นอกจากคลินิกผิวหนังแห่งนี้แล้วนะคะ
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ติดกันหายไปหมดเลยสิบก๊อก
ทั้งแถบเอาไปหมดเลยเอาไปเกลี้ยงนะ
คือนั่งแล้วก็ถอนไปถอนไปแบบนี้ค่ะ
การขโมยก๊อกน้ำที่เกิดขึ้นที่เมืองตรังเกิดเป็นครั้งแรก
เพราะที่ผ่านมาคนร้ายเอาอะไรไปรู้ไหมฮะ

ได้ใช่ไหมไม่เอาไปชั่งกิโลเท่านั้นเหรอเนี่ย
นั่งแล้วก็ไปธรรมดา
ผมเห็นเขาแบบเก็บรูปเยอะแล้วเขาไปชั่งกิโลขายได้หลายบาทนะ
อืมแต่ตอนนี้เขาก็เลยใช้
แต่ถ้าเกิดเอามิเตอร์ไปเนี่ยผิดกฎหมายเลยนะครับ
เพราะว่ามิเตอร์น้ำเนี่ยมันเป็นของรัฐ

แต่ว่ามิเตอร์นี่คือของรัฐคุณก็มีคดีกับรัฐ
ใช่แต่ไอ้ก๊อกน้ำเนี่ยอาจจะเป็นของเจ้าของบ้านเขา

นี่นะคนนี้ป่ะ โอ้โหจังทำจัง คนนี้แหละค่ะ

มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นทางไปทางจีนบ้างนะครับ
ตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตเนี่ยเขาได้มีการแชร์นะครับ
ไปพบเอาคนขายเห็ดคนหนึ่งหน้าเหมือนแจ็คมา

เป็นนักธุรกิจดังของเมืองจีนนะครับ
คือเพจ เฟซบุ๊กนะครับ
ชัยหน้าสินหัวนะฮะ

อะไรนะฮะ อะไรครับอ๋อนี่นี่นี่นี่นะฮะเผยแพร่ภาพของเกษตรนะครับผู้เพาะเห็ดในมณฑลเสฉวนนะครับ
ที่ทุกปีเนี่ยผู้คนที่ขับรถผ่านไป

แล้วก็หยุดพักในฟาร์มนะครับออกมาขายเห็ดตามริมถนน
โดยช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายนของทุกปีก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ
ซึ่งการทำเช่นนี้นะครับสร้างรายได้ให้เขาเนี่ย
มากถึง ห้าพัน หยวนหรือคิดเป็นเงินไทย สองหมื่นห้าพัน บาท
ปัจจุบันตะคนนี้นะฮะที่ว่าเหมือนแจ็คหมาเนี่ยนะฮะ
เขามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์นะครับ
ชาวเน็ตจีนก็คาดเดากันนะครับว่า
เขาอาจจะร่ำรวยจนเป็นมหาเศรษฐีเหมือนแจ็คหมาในอนาคตก็

แต่ขอเข้าไปดูในไลน์นะ เข้าไปดูในไลน์เนี่ยเนี่ยกดกด เออ
ที่เสนอข่าวของเสกโลโซใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อน
แหมอยากจะฟังเสกโลโซ ใจเย็นๆ ไอ้หนุ่ม เรากด สี่เหลี่ยมแล้วเราก็จะเจอนี่เต็มเลยวันนี้ขอดูเรื่องสุขภาพนะผู้ชม ได้ค่ะวันนี้เราไปดูข่าวสุขภาพกันไปถึงยังอะ
ถึงแล้ว ไลน์ Today วันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะนำเสนอ
เลยเอามานี่นี่กดปั๊บมาปุ๊บ ข้อดีอะไรนะอะไรนะ อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็น
มาที่นี่แล้วก็กดดู ใช่กดปั๊บได้ปุ๊บนี่มาอย่างนี้

พครับ โอ้โห มนุษย์เราจริงๆผู้ชายเนี่ยได้ประมาณสักพัน ห้าร้อยเก้าสิบหกแคลอรี่
แต่มันก็ต้องออกกำลังไงแล้วมันก็เบิร์นไป

ข้าวผัดกะเพราหมูกรอบกับไข่ดาวหนึ่งจานแปดร้อยหกสิบห้าแคลอ รี่อ้าวแล้วกันโชว์โอ้โหหมูกรอบก็สมควรแล้วค่ะ เออก็ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะได้แคลอรี่ต่ำๆคุณก็ต้องเอานี้ค่ะ ยำรวมมิตรทะเลหนึ่งจานร้อย กินอะไร

แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำ

ลาดหน้าเส้นใหญ่หมูที่ชอบกันนักกันหนาเนี่ยนะ
เอางี้แล้วก็ไปกินสุกี้แห้งแทนสิ

หนึ่งชามก็สองร้อยแปดสิบแคลอรี่กำลัง งามอ่าโอเคหรือไม่ก็ไก่ย่างหนึ่งน่องนะให้ข้าวเหนียวด้วยนะคะ ก็ยังเยอะอยู่
หนึ่งถุงก็ สองร้อยสี่สิบห้า แคลอรี่ แต่ถ้าสมมุติคุณกินส้มตำไทย หนึ่งจาน ห้าสิบห้า แคลอรี่เท่านั้น อุ้ยเลิศ เท่าไหร่คะ กินได้
สิบจานเลย ก็มันน้อยไง โอ้โห

ไก่ทอดเฉยเนี่ยนะสามร้อยห้าสิบสี่แคลอ

ใช่ซึ่งเยอะมากเลยทีเดียว

แล้วดิฉันจะบอกให้นะเวลาคุณ burn กันอย่างนี้ออกกำลังกาย burn burn burn burn
เบิร์นเงี้ยวิธีการเดินหรืออะไรวิ่งอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างมากนะถ้าสมมุติได้สามสิบห้า สี่สิบห้านาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ

เราก็เราก็ป้องกันอยู่แล้วไง

ไม่กินมื้อเย็นนะฮะกินมื้อหนักเย็นๆไม่กินนะครับ

ก็ถือว่าทำให้เราได้รู้นะครับว่าคืนนี้เนี่ยจะกินเมนูไหนนะฮะก็
เป็นข้อมูลนะฮะสำหรับสายเฮลตี้นะครับ

ส่วนใครที่เป็นสายกินก็ดูเป็นข้อมูลตัดสินใจได้เลยนะครับ
ว่าเมนูไหนเนี่ยแคลอรี่เนี่ยมันสูงยังไงนะครับ
นี่นะฮะเขามีหลากหลายเรื่องอัปเดต
ว่าจะเป็นข่าวทั่วไปดาราดูดวงกีฬาไลฟ์สไตล์

อัปเดตทุกเรื่องสำหรับคุณ

คือจริงแล้วอยากจะรู้เรื่องราวในแวดวงบันเทิง
ก็มี ในนี้ก็มี ชวนมาอ่านในนี้แหละ
ส่วนใหญ่พวกผมก็จะอ่านกันในนี้แหละนะฮะ
เดี๋ยวสิช่วงหน้าสิกุ๊กกิ๊กดาราเลย

จริงเหรอ เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง อันนี้

เอาสิ เอาสิ ก็
มาถึงเรื่องของข่าวที่เราเคยมีการนำเสนอ
ว่าถ้าชนะจอจานก็ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเป็นคุณจ๋า

เพราะว่าหลุดออกมาแล้วนะครับว่าเป็นคุณจ๋านะครับ
เสาร์ทางฝ่ายชายก็ออกมาแถลงข่าว นะคะ อืม

ประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
อืมมันเป็นเรื่องราวของตัวผมเองฮะ
แล้วที่มีกรณีไปเกี่ยวข้องถึงตัวของคุณจ๋าเนี่ย
ผมกับคุณจ๋า

การที่คุณจ๋ายอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย
ก็เพราะว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน

ต่างก็รู้ว่าผมกับทางฝ่ายหญิง
มีปัญหากันมาเกือบสองปีแล้ว
ไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยา

ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็
ได้มีการบอกเล่าทั้งหมดให้กับคุณจ๋า

สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณจ๋ามั่นใจแล้วก็ยอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย
ก็เพราะว่าคุณจ๋าได้รับคำยืนยันจากปากของทางฝ่ายหญิงว่า
เราสองคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว อยู่กันฉันเพื่อน
ต่างคนต่างใช้ชีวิตและต่างคนก็จะไปมีใครก็ได้
เรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของตัวผมเองครับ
ก็อยากจะให้โทษมาที่ตัวผมนะฮะ

ผมเป็นคนเริ่มเข้าหาคุณจ๋าเอง
คุณจ๋าไม่ได้แย่งของของใครอย่างแน่นอนฮะ

หลังจากที่ สรุปว่า จากนั้นเสร็จปั๊บ
ไม่ได้อยู่กับภรรยานี่ไปแป๊บเดียวภรรยาก็

คืออย่างนี้เมื่อกี้เนี่ยก็คือคุณตุ๊นะครับ
ซึ่งเรียกว่าเป็นคนที่กำลังถูกจับตามากที่สุดนะครับ
ว่าเป็น ผู้ชายหรือแฟนใหม่ของคุณจ๋านะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการพาดพิงไปถึงทางแฟนของทางคุณมัดหมี่ว่า
จะเป็นกรณีของคุณมัดหมี่หรือเปล่านะฮะ
ปรากฏว่าสุดท้ายคุณมัดหมี่จะออกมาแถลง

ทางครอบครัวของภรรยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทหาร

แล้วก็ยังได้มีการพูดถึงว่า

ก็ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะมันมีข่าวมาว่า
ทางคุณตุ๊เนี่ยฝ่ายชายได้มีการไปเอาเงินออกมา

ซึ่งวันนั้นเองพอคุณตู้ได้มีการแถลงเสร็จนะครับ

เป็นคลิปเสียงที่ถูกบีบนะครับ

มันหลุดมาในเพจอันหนึ่งที่ไม่ทันบีบ อะแต่เขา ว่า
สังคมรู้คุณต่อคุณจะมีปากอีกร้อยปาก

คุณจะบอกว่าผู้ชายมารับปากอะไรก็ตาม
แล้วมันเกิดขึ้นหรือยังล่ะครับ

อะไรก็ตามแต่ความเป็นจริง เรากับเขาไม่ได้หย่ากัน ถูกปะอันเนี้ยสิ่งที่เรา อันเนี้ยสิ่งที่เราพยายามบอก ซึ่งหลังจากนั้นนะฮะก็ทางไทยรัฐ
ออนไลน์นะครับก็ได้มีการไปสัมภาษณ์คุณปอนะฮะซึ่งเป็นแฟนของ
คุณตุ๊นะครับคุณคุณปอก็ออกมายืนยันพูดบอกว่าเธอยัง
ไม่ได้หย่า แล้วก็ได้ขอร้องคุณจ๋าให้เลิกยุ่งกับสามีเธอถึงสองสามครั้ง ปฏิเสธที่บอก ซึ่งเธอก็บอกว่ามันเป็นไปได้หรือ
ว่าแยกกันอยู่ไม่ได้เป็นฉันสามีภรรยาเนี่ย

หรือที่คนที่ยังไม่ได้มีการหย่ากัน

อยู่ดีจะไปยกผู้ชายหรือสามีของตัวเองเนี่ย

เธอบอกว่าเขาก็มาอยู่ดีก็มาขอหย่า
แล้วเธอก็บอกว่าอะไรนะอยาก

หมายถึงว่าถือว่าคุณปอให้แล้ว

คุณจ๋าเองก็ยังไม่ได้ขยับอะไร

แฟนคลับของคุณจ๋าเองได้มีการออกมาเหมือนกับลักษณะโพสต์นะฮะ

แล้วก็บอกว่าคนที่ไปด่าคุณจ๋าเนี่ย
รู้ได้ยังไงไปตั้งสารเตี้ยไปด่าเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นประเด็นที่ตามมาคือ

กุหลาบสีดำหรือดอกทิวลิปหรืออะไรสักอย่าง

รวมถึงหลายคนก็ไปบอกว่า
เพราะว่าตอนที่คุณ จ๋าเนี่ยไปเที่ยวที่ฮ่องกง โอ้ไม่รอ
ก็ได้มีการลงภาพคุณตาก็ลงภาพนะว่าเธออยู่ที่ฮ่องกง
ซึ่งไปกับคุณตุ๊คือหลายคนเชื่อว่าน่าไปกับคุณตุ๊นี่แหละ
คืออันนี้ผมไม่รู้เนี่ยมาฟ้องผมนะในข่าวเขาว่างั้น

ซึ่งทางคุณเมฆเองน้องเมฆเองก็ได้มีการเข้าไปโพสต์นะฮะ
ไปคอมเมนต์เอาไว้นะว่าสวยสวยจังอะไรอย่างนี้ว่าแบบ
กลับมาได้แล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
รถไฟใต้ดิน รีบกลับมานะอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็บอกว่า
ไม่ได้รู้เลยว่าเขาไปกับใครแล้วไป
บอกว่าเขาไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็คือคุณปอที่ให้สัมภาษณ์ในไทยรัฐ
อ่า นะครับ ล่าสุด ล่าสุดไปกว่านั้น เลยนะครับก็จะเป็นประเด็นที่ว่าอืม เหรอคะคุณพี่มีอะไร เพิ่มเติมไหมคะ นี่ ละเอียด แล้วนี่นะคะเนี่ย
มีไลน์หลุดออกมา ไหน นะครับ ซึ่งเป็นไลน์เนี่ยเป็นคำเป็นไลน์ของผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
พูด คุยกัน อะเชิญคุณมา พูดคุยกัน
ขอบใจนะ ดีเหลือเกิน
ไม่ว่าจะยังไงเกิดขึ้น เอาธรรมดาเอาธรรมดาให้เขาเข้าใจ
ไม่หย่านี่ไงธรรมดาแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฝ่ายหญิงก็จะไม่หย่าเด็ดขาดทะเลาะกันอย่างดุเดือดมากมายเลยทีเดียว
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฝ่ายหญิงเนี่ยนะเขาพูดเลยในไลน์นะบอกว่า
ถ้าไม่หย่านะขอร้องเถอะเพราะฉันเนี่ยนะอยากจะทำหน้าก่อน
ขอให้ฉันไปทำศัลยกรรมก่อนได้ไหม
ถึงจะยอมให้พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยรู้เรื่องของการหย่าล้างของเรา
แปลกไหม ฟังอย่างนี้ก่อนนะ
เพราะว่าถ้าหย่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวพ่อไม่ให้ตังค์ไปทำหน้า
อืม คือนี่เป็น ประมาณนั้น
อันนี้ไม่ไม่ อันนี้เป็นไลน์ที่พูดกันคุยกัน ไม่ เป็นไลน์กับไม่กับ

ผู้หญิงเนี่ย สามีภรรยาเนี่ยเขาคุยกันอย่างเงี้ย ผู้ชายผู้ชายคน

เพราะว่านางกลัวไงคือแบบว่านางนี้ต้องการมาก
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีอันนี้ด้วยนะ
มาเร่งรัดอะไรนักหนา
กรูแต่งกับบรึงเนี่ยนะไม่เคยเอ่ยปากเรื่องยาเลย
แต่พอรึงเนี่ยนะมีคนอื่นปั๊บนี่ก็มาเร่งรัดให้หย่ากันเลยทันที
ฝ่ายชายก็เลยบอกว่าก็เมื่อสองปีก่อนเนี่ย
ฝ่ายหญิงเนี่ยก็มีคนใหม่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
แถมยังแบบมีเฟสไทม์หาเพื่อนชายนะ
ยืนยันว่าเนี่ยนะจะเลิกกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ต่างนานาฝ่ายหญิงใช่ฝ่ายหญิงก็บอกมาอย่างนี้นะ
ถ้าไม่อยากรอจนกว่าจะทำหน้าเสร็จขอให้ฝ่ายชายจ่ายเงินมา
ค่าทำหน้ามาไหมล้านห้า อืม เออ ฝ่ายชายก็บอกว่ายืนยัน
จ่ายให้ก็ได้แต่ก็หวั่นว่าหากจ่ายให้แล้ว
เมื่อทำหน้ามาเสร็จแล้วเนี่ยนะฝ่ายหญิงก็จะไม่ยอมพูดเรื่องหย่าอยู่ดี
ก็เป็นเรื่องอย่างนี้ไปไปมานู่นนี่นั่น
เอางี้ละกันเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนิดนึงกันแล้วกันนะครับ
ก็คือเป็นไลน์ของผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งที่หลุดออกมานะครับ
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยก็บอกมาบอกว่า ไม่อยากจะ โกหกนะครับ ไม่ยุ่งให้มันยุ่งไปคนเดียว
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าเธอบอกเรานะฮะกับเธอก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับ
เจอกันบ้างก็ไม่เสียหายเลยนะครับ
ผู้ชายก็ตอบกลับมาบอกว่าเจอเธอแบบเพื่อนเราปกติดีมาก
แต่ ต่อไปเนี่ยก็ไม่ต้องโกหกว่ายังรักกันดีนะครับ
ฝ่ายหญิงก็ตอบบอกว่าเธอเคยบอกเองว่าถึงเราเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิม
แต่ก็ไม่ได้เกลียดกันเธอพูดเองจำได้ไหม
แล้วทำไมถึงอยู่คนละห้องไม่ได้
ฝ่ายชายก็ตอบกลับมาบอกว่าก็ไม่ใช่ประเด็น
ต้องไปแสดงท่าทางว่ารักกันเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรในชีวิต
ผู้หญิงก็ตอบบอกว่าถ้าคิดแบบนั้นคือเรางง

ผู้หญิงก็ตอบบอกว่าก็เธอบอกว่าถ้าเรามาเธอก็จะไม่อยู่
ก็เลยงงว่าอยู่คนละห้องประตูกั้น
คือลักษณะเป็นเหมือนแบบเอาง่ายนะผมสรุปให้ฟังแล้วกัน
ลักษณะเหมือนกับว่าทางฝ่ายชายเนี่ยก็

พยายามเร่งให้หย่าบอกว่าเราไม่ได้มีอะไรกันแล้ว
ยืนยันของความเป็นเป็น ผู้ชายที่มีปัญหากันอยู่กับภรรยา
แล้วก็ต้องการจะหย่าส่วนภรรยาก็ไม่ยอมหย่า
เพราะภรรยาก็บอกว่าอย่าเพิ่งหย่าได้ไหมคบกันต่อไปก่อนนะครับ

และอีกอย่างหนึ่งคือเงินก็ยังแบบยังใช้ของพ่อแม่อยู่
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องหย่าก็เหมือนกันให้ให้อยู่กันก่อนประมาณ

เลยไปทำมาทางไหน เออ เนอะประมาณนั้นนะฮะ อะไรกันนักกันหนา ส่งมาทางฝ่ายที่เป็น
ผู้ชายพูด เออนะฮะผู้ชายก็เหมือนกับผู้ชายเป็นคนเอาไป เอามาเอามา

เอามาลงอะ ไป ปฏิบัติธรรมกันไหม ทำอะไร ก็ไม่รู้

ก็เลยเป็นประเด็นกันอยู่ว่าสรุป

ถ้าเป็นท่านนี้เป็นของคุณตู้กับของคุณปอจริงที่คุยกันนะ

แรกอะไรฮะมีหนังคนละ ม้วนม้วนหน้าม้วนหลังเราดูต่อไป หนังคนละม้วนม้วนหน้าม้วนคุณดีเจบอย ดีเจบอย เจ็บเจ็บ เจ็บ เนอะ ก็ เป็นคุณตู้ออกมาพูดนะครับพอหลังจากนั้นก็เป็นภรรยาออกมาพูดเสร็จปุ๊บ ก็เ ป็นลายหลุดออกมานะก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า เป็นลายหลุด
จะเป็นยังไงกันต่อ ฝ่ายไหนทำหลุดก็ดูจากฝ่ายไหนเพียงพล้ำก็ แต่ทีนี้มันหลุดออกมาได้ยังไงประเด็นนะมั
หลุดออกมายังไง ฉันอยากรู้จังเลย เยอะมากเลยอะ หลุดเยอะยาวเลย
ฉันอยากรู้จังเลยอะมันสำคัญขนาดไหนเนี่ย

คือจริงแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญหรอก
แต่ว่ามันอยู่ในเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นในวงการ
คนก็เลยติดตามเท่านั้นเอง

รู้ไหมว่าขณะที่เราอ่านข่าวของเรื่อง อันนี้เนี่ยนะ
คนดูเนี่ยไลน์มาเนี่ยนะไม่ได้พูดถึงหรือว่าไม่ได้ให้ความสนใจกับอีกข่าวอันนี้เลย
ทุกคนพยายามที่จะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือเด็ก
ไม่มันเป็นมันเป็นเรื่องตั้งแต่ตอนที่หัวแล้วไงเขาก็ส่งไลน์กัน
ใช่ก็รู้แล้วไงแต่แบบว่าไม่
อย่างเวลาเราอ่านข่าวปั๊บเนี่ยนะมันจะมีประเด็นปุ๊บมาทันทีเลย
แบบว่าไลน์มาทันทีนู่นนี่ต่างนะ
ฉันว่าเรื่องแบบนี้น่ารำคาญที่สุดในโลก เรื่องต่อไป
จริงนะต้องบอกเลยนะมันหาทางออกได้ง่ายที่สุดในโลกเลย
แต่เพียงแต่ว่าทุกคนมีทิศถิไม่ยอมที่จะทำเท่านั้นเอง
คือผู้ชายมันต้องหน้าให้มันถูกต้องที่สุดทำอะไรที่มันถูกต้องที่สุด
ตอนนี้ผู้ชายทำถูกต้องหรือเปล่าขอถามคำ

อะไรเนี่ยพออย่างนี้รีบปัดทิ้งเถอะพอเวลาเอาเรื่องเป็นแบบ
เรื่องจริงแล้วจะปัดทิ้งเลย นรกที่สุดเรื่องจริงว่า

เรื่องนี้ต่อไปนี้น่ากลัวมากไม่อยากยุ่งด้วยเลย

ไม่อยากยุ่งสักเรื่องตอนนี้ ไม่เอาสักเรื่อง
ตอนนี้นะคะกระหึ่มขึ้นมาตอนนี้แรงแรงแรงแซงเรื่อง ภาชนะจอจานไปแล้วล่ะ
เพราะว่าเสกโลโซนั้นถล่มตรงไปเลยที่อากู
อยู่ที่ตอนนี้คุณไม่ต้องมาอือเพราะว่ามันอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคน
เกิดเรื่องแล้วคือว่าคุณเสกเขาต่อว่า
ด้วยคำรุนแรงมากไปทาง ทาง บอส บอสแกมมี่พี่ก็อ่านสิ

บอสแกมมี่ เข้าไปต่อว่า
ว่าจะมาซื้อบริการเด็กในปกครองของเขา

คือ นี่เขาไม่ได้ลบเขาไม่ได้ลบด้วยนะ

อย่างที่เรารู้อย่างที่เรา รู้อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมว่าเสกโลโซเนี่ยท้าทายให้มา ให้มา เจอ เขา

อีฟไม่อีฟมีเหรอ

เป็นหนึ่งในหนึ่ง ไม่ได้อยู่นั่นคนที่มีนั่นไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อีฟนี่คือผู้หญิงคนหนึ่งของเสกโลโซ

แชทเข้ามาเนี่ยถึงอีฟเนี่ยเพื่อจะมาขอซื้อบริการ
เสกรู้เข้าปั๊บก็รับไม่ได้
แทนที่จะด่าเด็กที่มาซื้อบริการ

ผมอ่านให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะคืออย่างนี้ทางคุณเสกโลโซนะครับ
เขาบอกว่าช่วยแชร์ให้บริษัทที่ไร้คุณธรรมของตัวเฮียจุดๆเนี่ยนะฮะ

อีฟเนี่ยมันอาจจะเคยขายบริการมาก่อน
อ้าว ทำไมถึงพูดเขียนอย่างนี้ล่ะงงนะ
เพราะมันจนแต่เมื่อมาอยู่กับ กูแล้วขนาดนั้นนะฮะ
ไลน์มาซื้อบริการจากมันอันนี้คือขอโทษนะมาอ่านตามข่าวเลยนะ
แล้วก็บอกว่าในขณะที่
ตัวเขาเนี่ยนอนอยู่ด้วยกัน
เพราะตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนแชทกับลูกของตัวเฮียคนนี้เองนะครับ

แชทอยู่กับอีฟซึ่งเป็นเมียเขาเนี่ยแหละนะฮะ
ทีนี้ลูกของแกเนี่ยไม่ตาย

เออนั่นแหละฮะบอกให้หยุดก็ไม่หยุดอะไรประมาณอย่างนั้นนะเนอะ

แล้วก็ทีมงานเราบอกว่าก็ยังอยู่ในเขาไม่ลบนะ
ไม่ลบ เออ ชื่อจริงนามสกุลจริงได้ไหม ยังอยู่ในเฟซบุ๊คเขา ลบยังยัง ไม่ไม่ไม่

ใช้คำนามแฝงเนี่ยแล้วก็บิดหน่อย
แต่ก็คือรู้หมดเพราะใช้เพราะชื่อบริษัทพูดมาเลยนี่
แต่ว่าโอ้โห คือบริษัทพูดเลยรุนแรงมากรุนแรงมาก มี

เอ้าโอเคพักพักพัก
ช่วงหน้าเอาสบายบ้าง
บอยกรบอยเกรียน
ปิดประตูจิ้นจียอนจิ้นหรือไม่จิ้น

ก็มีคนส่งไลน์เข้ามากันเยอะมากนะฮะ

ต่อให้มีคลิปหลุดออกมายังไง

ถ้าเราไปยุ่งกับเขาก็เท่ากับเราเป็นชู้

น่ารำคาญไหมเรื่องแบบนี้
นั่นคุณจะไปทำปมให้มันเกิดขึ้นมาทำไม

มาดูบอยปกรณ์ของฉันบ้างดีกว่า

ทั้งชงทั้งเชียร์กันเลยทีเดียวนะคะ

บอยปกรณ์เนี่ยนะฮะกับจียอนเอางี้เขาไป
ทำรายการของเธอใช่เปล่า เออ ใช่ดาวินชีเสร็จแล้วเนี่ยจียอนเขาก็ไปเป็นตัวเชียร์ใช่ไหมเออแล้วก็นู่นเนี่ยจริงๆไอ้จียอนเนี่ยนะมันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว มันเป็นคนแบบนี้กับทุกคน ใช่ ดาวินชี

วันนั้นนะไปออกสิบสองราศีด้วยกันนะกับไอ้ลิงใช่ไหมเออ
ลิงมันว่าอะไรจียอนก็ไม่รู้แล้วจียอนบอก

ชนกับหน้าผากเนี่ยจนแบบติดกันอย่างนี้เลยเนี่ยมันเป็นคนแบบนี้ โอ้ย สรุปว่าเขาไม่ได้จิ้นกัน ไม่ได้คบกันนะครับ
คุณต้องรู้สิรายการคุณนี่ เขาทำงานร่วมกันเท่านั้นเอง แค่นั้นเอง แหมเลยไม่ได้เสนอข่าวซีแนมเลย ปรากฏว่าซีแนม เอาเอาคร่าวๆ เออตกลงยังไง
พรุ่งนี้เนี่ยดิฉันจะไปทำรายการสามแซ่บดิฉันจะไปถามแม่เขาเอง

บ๊ายบาย